แต่ท่านก็ต้องกล้าก่อนฟ้องผมนะครับ แต่ถ้า
ถอนฟ้องก็ไม่ต้องกล้าหรอก เขี่ยไว้ก็ได้ไม่เห็นมีอะไรเลย

เอา อุ้ย ไม่ดีมั้ง อ้าวลุก ให้ตบหัวอีก อ้าวไปตั้งพรรคใหม่ให้เรียบร้อยกันแล้วกัน อ่า
เมื่อกล้ากราบเท้าผมนะต่อหน้าสื่อมวลชนนี้

ในการที่กล่าวพาดพิง

หรือทำให้ท่านพลตำรวจพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์

ผมมากราบขอขมา ท่าน

คุณกล่าวว่าไงเราจำได้ป่ะครับ

เล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังที่เหมือนวันที่คุณพูดนั่นแหละครับครับ พอแล้วครับพอแล้วครับ

ผมเคยกล่าวพาดพิงท่านสามเรื่องนะครับ
คือเรื่องที่หนึ่งคือเรื่องท่านต้องมลทินร้ายแรงให้ถูกราชการ
เรื่องที่สองเรื่องมอเตอร์ไซค์ไทเกอร์
เรื่องที่สามบุกรุกป่าสงวนที่เมืองกาญครับ
ข้อเท็จจริงก็คือผมได้ตรวจสอบมาแล้วว่า
ผมได้ข้อมูลมาไม่ครบถ้วนสมบูรณ์
ท่านได้ไม่ได้มีความผิดดังที่ผมกล่าวเลยแม้แต่น้อยครับผม
วันนี้ผมมากราบขอขมาท่านต่อหน้าสื่อมวลชนทุกท่าน จากใจจริงครับผม
เพราะปกติผมก็เคารพนับถือท่านผมไม่ได้มีส่วนรู้จักท่านเป็นการส่วนตัวนะครับ
ก็ผมได้ผิดพลาดไปแล้ว ผมในฐานะเป็น เด็กรุ่นใหม่ก็กราบขอขมาท่านจากใจจริงนะครับ
กราบขอขมาท่านผ่านสื่อมวลชนครับ
ที่บอกว่าออกจากพรรคพลังประชารัฐแล้ว อ้างอิงมาเมื่อกี้ฮะแสดงว่า
สอบถามนะครับว่าเรื่องที่กล่าวหาไปพรรคพลังประชารัฐมีส่วนเกี่ยวข้องหรือเปล่า ไม่มีครับ เป็นการที่ผมมาแถลงเองครับ งั้นทำไมต้องออกจากพรรคพลังประชารัฐแล้วมาขอโทษ ผมตั้งใจจะมาทำพรรคการเมืองตัวเองครับ เพราะผมอาจจะร่วมอุดมการณ์กับ บางคนไม่ได้แค่นั้นเองครับ แต่ผมอยากมาทำด้วยตัวผมเอง นะครับผม

นั้นครับ แต่ผม ไม่ขออนุญาตเอ่ยท่านก็แล้วกันเพราะว่าเป็นแค่บุคคลแค่คนเดียวครับ อืมลึกกว่านั้นนี่ ใน
ในเรื่องที่ว่าต้องออกจากพรรคพลังประชารัฐนี่

ผมก็แถลงในนามตัวผมอยู่แล้วครับวันที่ผมแถลงผมไม่ได้แถลงในนามพรรคอยู่แล้วครับ

เพราะว่ากลัวจะมีการเผื่อมีการฟ้องร้องกันและโยงไปถึงพรรคอะไรไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวว่า อ๋อไม่ไม่
ไม่มีผลครับผมไม่ได้แถลงในนามพรรคอยู่แล้วครับ
แล้ววันนี้ผมก็ได้ลาออกมาแล้ว แล้วก็แสดงสถานะที่ไม่ได้สังกัดพรรคการเมืองใดการเมือง
ไม่มีส่วนขัดแย้งใดๆทั้งสิ้นระหว่างทั้งสองฝ่ายครับ